ความขึ้นหน้าเหตุการณ์ยิงกันในงานแต่งที่นครศรีธรรมราช
ที่มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ตอนแรกญาติบอกว่าเป็นการเข้าไปห้ามปรามกัน
แต่ว่าตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการจงใจไปดวนปืนกันมากกว่า
เล่าย้อนสั้นนิดเดียวคุณผู้ชม
มีชายหญิงคู่หนึ่งนะฮะเขาก็เป็นญาติสักฝ่ายหนึ่งนะฮะของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ระหว่างที่เขากำลังสังสรรค์กันอยู่ก็ไปเต้นกันหน้าเวที
มีเพื่อนชายมาทักฝ่ายหญิงนะฮะแล้วฝ่ายชายที่เป็นแฟนกันเขาไม่พอใจ
นึกว่าไปทักแฟนเขาทำไมอะไรแบบนี้ก็มีเรื่องราวยิงกัน
หลังจากนั้นคนที่เข้าไปทักโดนยิง
พ่อของคนที่เข้าไปทักเห็นว่าลูกโดนยิงก็เลยเอาปืนไปดวนกัน
เป็นการดวนกันไปดวนกันมาสุดท้ายมีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายหลังจากเกิดเหตุปืนถูกเอาไปซ่อน
แล้วก็บอกว่าเป็นการเข้าไปห้ามปรามแต่ตำรวจเชื่อว่าเป็นการตั้งใจดวนปืนกันนะฮะ
ถาวรคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่ไปเต้นกับแฟนหน้าเวทีโดนยิงเสียชีวิตด้วย
ญาติก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดตรัง
อีกสามศพก็คือแฟนของนายอรุณนะ
ก็คือนางสาวดาราวัล
อีกหนึ่งก็คือนายคันชิตสมวง
เป็นพ่อของนายสถาพันธ์ซึ่งเป็นคนที่เข้าไปทักนางสาวดาราวัล
แล้วก็นายนรงฤทธิเทพทองซึ่งเป็นญาติที่เข้าไปช่วย
เสร็จแล้วหญิงชายคู่นั้นที่ไปเต้นอยู่เสียชีวิตทั้งคู่
นะแล้วพ่อกับญาติที่เข้าไปช่วยลูกก็เสียชีวิตอีกสองเป็นสี่
ส่วนคนที่โดนยิงคนแรกคือสถาพันธ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
ไปที่บ้านของนางสาวดาราวัลนะฮะซึ่งเป็นที่ตั้งศพนะฮะ
ทันทีที่ศพไปถึงนะฮะโอ้ยพ่อแม่ญาติพี่น้องร้องไห้ร้องห่มกันใหญ่
เพราะว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรับไม่ได้
คาดคิดว่าการที่ลูกสาวไปงานแต่งพี่สาวของเพื่อน
มาทำให้ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนร่างของนายคันชิตกับนายนรงฤทธิ์เนี่ย
เขาเป็นญาติกันด้วยก็ไปตั้งคู่กันไว้ที่บ้านเหมือนกันนะครับทีนี้
ทางด้านของนายพิษนุเนี่ยเป็นน้องชายของนายคันชิต
บอกว่าก็ทำใจไม่ได้ตอนนี้อยากรู้ผลการชนะสูตร

ครอบครัวจะได้ไม่ต้องตกเป็นจำเลยสังคม
เป็นการไปดวนปืนกันเพราะมั่นใจว่าพี่ชายเข้าไปห้ามเหตุมากกว่า
ภูมิกับการสพถ้ำพันนารายืนยันเหตุการณ์ทั้งหมดมันคือการดวนปืนกัน
เนื่องจากไปเจอกระสุนปืนจุดสามแปดในกระเป๋ากางเกงของนายคันชิต
ซึ่งยังไม่ได้ใช้งานนั่นหมายความว่าเขาพกปืนกับกระสุนปืนไปนะฮะ
ผิดจากคำกล่าวอ้างของญาติฝ่ายคันชิตที่บอกว่าในคันชิตเนี่ย
เข้าไปห้ามไม่ได้มีใครมีปืนทั้งนั้นนะฮะส่วนปืนสามกระบอกตำรวจอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบตามบ้านญาติแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
สันนิษฐานว่าหลังก่อเหตุมีคนเอาไปซ่อนเพื่อปกปิดหลักฐานนั่นเองนะฮะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมด นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเหมือนกับว่าฝ่ายนายอรุณเนี่ย
เขาจะมีการโพสต์สั่งเสียในเฟซบุ๊คเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่ามีปัญหากับแฟนสาว
เหมือนมีผู้ชายเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหมือนว่าตั้งใจจะไปก่อเหตุด้วยซ้ำไปแต่ว่าสุดท้ายต้องรอตำรวจเขาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ